ร้องได้ให้ล้าน รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทยเพลงลูกทุ่งแท้ๆเดิมๆกำ
ลังจะเริ่มลบเลือนหา
เพลงที่ห้า
มูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ

ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะคุณขาแปดหมื่ น แปด หมื่นบาทนะครับ

จากคุณคัทริยามารสีนะครับ

เก่งทั้งในเรื่องของการร้องเพลง
การจำเนื้อและความกดดัน
ความกดดันก็ผ่านมาแล้วแต่คนที่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่
และมีบุญคุณจริงโบกมืออยู่ตรงนู้นค่ะ
เขาบอกว่าทำไมนะคะ สอนมา

ปรบมือภูมิใจเขาสอนมาแต่คุณแม่นี่นั่งอยู่ระหว่างรอเฉลย

เห็นทำหน้าอยู่บอกแน่นหน้าอกจะเป็นลม

เนาะ อีกเพลงเดียว อีกเพลงเดียวเท่านั้นคุณพ่อจะมีเสียง ครับ

เพราะว่าตอนนี้น้องแก้มเดินทางมาถึง
จุดหมายปลายทางที่ตั้งเอาไว้แล้ว
นั่นก็คือเพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท
ถ้าทำได้ก็จะมีเงินไปซื้อกล่องเสียงเทียม
ใส่ให้กับคุณพ่อซึ่ง คุณพ่อก็จะกลับมาเป็นคนสนุกสนานเฮฮาพูดจาตลกเหมือนเดิม

ถ้าพร้อมสำหรับเพลงที่หกแล้ว
อินโทรเพลงที่หกนะครับ
มูลค่าหนึ่งแสนบาท

เพลงนี้นะฮะดูเห็นคุณพ่อนิ่งไป

เพลงนี้หนึ่งแสนบาท
ตั้งแต่ผ่านมาเพลงนี้รู้สึกมีปัญหากับมันที่สุดใช่ไหม
ค่ะ ไม่เคยฟังค่ะ

หมายความว่าไม่เคยรู้จักเพลงนี้เลย

ถ้าหยุดรับแปดหมื่น
ถ้าสู้ต่อเสี่ยงที่จะเปิดตัวช่วยอาจจะเจออะไรก็ไม่รู้

แต่ถ้าผิด เปิดแล้วมันจะต้องร้องแล้วก็ร้องผิด แปดหมื่น ที่มีอยู่เหลือ สี่หมื่น
เพราะฉะนั้นคงตัดสินใจได้นะครับ

มูลค่าหนึ่งแสนบาท
จะสู้หรือจะหยุด

จะ

หรือจะหยุด
สู้ค่ะ สู้

ทั้งที่ร้องไม่ได้เลยคุณป่า

อึดอัดใจกับเด็กสมัยนี้จริงๆ
น้องเขาหยุดแน่ ทำไมอะทำไมถึงตัดสินใจว่าจะสู้ทั้งที่ เราคือไปตายเอาดาบหน้าเลยนะ ใช้
คำนี้ได้เลยนะแก้มจ๋า ก็ แม่ทำงานมาเยอะแล้วก็คือแบบ
ไม่อยากให้แม่ทำแล้วก็คืออยากได้หนึ่งแสน
เลยค่ะเห็นแม่เหนื่อยมามากแล้ว
แต่ถ้า สู้แล้วมันผิดพลาดแม่จะเหนื่อยกว่าเดิมอีกนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีโอกาส ที่จะต้องใช้โอกาสนั้นแล้ว
ใช้

อยากได้อะไรมากที่สุด คงจะเป็น ข้ามเพลงนี้ไปเลย

เพราะฉะนั้นเลือกให้ดี
ทางบ้านเป็นกำลังใจส่งแรงใจมาให้น้องเขาเลือกให้ถูกด้วย
คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ตัวช่วยจาก อีซูซุ ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดีดีไอบูพาวเวอร์ หนึ่งถึงหก แผ่นไหนครับ
แผ่นที่สอง ก็คือ
ข้าม

หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทของแก้มแผ่นแรกที่เลือกแผ่นที่สองก็คือ โทรหาคนรู้จักครับ
นี่เป็นแผ่นแรกนะครับเหลืออีกสองแผ่นจะใช้สิทธิ์เลยไหมครับ
หรืออยากจะเปิดอันอื่นก่อน

แล้วค่อยมาใช้อันนี้ได้ไม่เป็นไรนะครับ
เหลืออีกสองแผ่นนะครับตอนนี้เลือกไปแล้วคือแผ่นที่สอง เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สาม

แผ่นที่ห้าค่ะ Nee.

ตอนนี้เปิดตัวช่วยไปแล้วสองแผ่นนะครับ
แผ่นที่สองก็คือได้โทรหาคนรู้จัก
และแผ่นที่ห้าก็คือร้องผิดได้หนึ่งคำ

ตอนนี้เหลือข้ามเพลงนี้ไปเลย
เพลงเก่งของคุณได้ฟังเพลงต้นฉบับและเปลี่ยนเพลงสามในสี่
ที่เปลี่ยนชีวิตของแก้มได้
เพราะฉะนั้นใช้สิทธิ์แน่นอน

มาถึงตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับ

ตัวช่วยนี้จะเปลี่ยนชีวิตของครอบครัวน้องแก้มได้หรือไม่นะครับ
คุณพ่อจะได้กลับมาพูดเหมือนเดิมหรือไม่

ได้ร้องเพลงเก่งของแก้ม
นั่นหมายความว่าแก้มมีสิทธิ์เอาเพลงเก่งของแก้มมาร้องแทนเพลงที่หก
และมีสิทธิ์ร้องผิดได้หนึ่งคำ
แล้วก็มีสิทธิ์โทรหาคนรู้จักแต่คงไม่โทรแล้ว

เอาละครับน้องแก้มตอนนี้ มาถึงเพลงที่หก

นั่นก็คือเพลง

คุณคัทริยามารสีค่ะ ครับ
ถ้าสำเร็จหนึ่งแสนบาทที่เธอบอกกับเราไว้ในรายการ

เอาไปช่วยคุณพ่อผ่าตัดเปลี่ยนกล่องเสียงเทียม

ขอให้ราบรื่นจนจบเพลง

มูลค่าหนึ่งแสนบาท

ย

กรรม ล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนร่ำ
สถานีคือสุสานคนช้ำ
เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณ
หยุดทรมานทรกรรม
อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า
ขุดโลกไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น
ไม่ต้องบอกปูนซีเมนทับหน้า
หวานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ
หลุมฝังศพฉันด้วยนะ
วันเธอวิวาคือวันฉันตาย
หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า
เงียบเหงาเยือกเย็น
ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย
อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ
อุทิศความรักและหัวใจ
เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม คือเราเลือกเพลงนี้มาแล้วมันเหมาะกับเสียงเราอะหวานหวานเบาหวานพี่เป๊กกระเพื่อมพับพับพับพับ
แล้วยิ่งมันเป็นเพลงที่จะทำให้ได้หนึ่งแสนบาทโอ้โห
ต่อมน้ำดีตี แต่ว่าความตื่นเต้นตอนนี้ทำให้
รู้สึกเป็นกดไหลย้อนแสบร้อนสวงอกไปหมดแล้ว
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นจริง คือโล่งอกทั้งคุณผู้ชมทางบ้านด้วยแหละครับ
นะครับแต่ตอนนี้มาถึงนาทีสำคัญร้องไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท แก้มร้องได้ หรือว่าร้องผิดครับ

ผ่าตัดเปลี่ยนกล่องเสียงให้กับคุณพ่อนะครับต้องการเงินหนึ่งแสนบาทและตอนนี้น้อง

รสีเป็นไงรู้สึกยังไงกันบ้าง

ตั้งแต่ครั้งที่แล้วมาถึงครั้งนี้
พี่เพิ่งเห็นแก้มยิ้มแบบยิ้มกว้าง

มันเป็นยิ้มแห่งความสุขที่มาจากใจจริงเลย
แล้วออกสู่ใบหน้าและสายตา

อยากให้พ่อเขียนความรู้สึก

คือได้เงินไปผ่าตัดกล่องเสียงแล้วแน่นอน
ได้มาจากความสามารถของแก้ม

ใจหายใจคว่ำเหลือเกินใจคว่ำจริงค่ะครับ

ภูมิใจในตัวลูกมาก

แม่เป็นไงครับ

มันมาจากอะไรคะคุณแม่

ไม่สามารถที่ช่วยอะไรพ่อกับแม่ได้
แต่ว่าวันนี้เขาทำได้

นี่คือวินาทีแห่งความทราบซึ้งค่ะคุณผู้ชม

ที่ลูกที่พ่อแม่เลี้ยงมาเห็นว่าเป็นเด็ก

แล้วสามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้
วันนี้จะอยู่ในความทรงจำของน้องแก้มและครอบครัว

นี่คือวินาทียิ่งใหญ่ของครอบครัวนี้ค่ะ
ไปกอดคุณพ่อคุณแม่
ตอนนี้ร้องได้ในเพลงที่หกรับแล้วหนึ่งแสนบาท

ยังไงก็ต้องเปิดให้ฟังก่อน
เพลงนี้มีมูลค่าสองแสนบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท

นี่คือเพลงที่เจ็ด ถ้าคิดว่า มันได้ตามเป้าเราแล้วก็ บอกอาว่า หยุด และรับหนึ่งแสนบาทแต่ถ้ามันหอมหวาน
เหลือเกินเพลงนี้ อยากจะเสี่ยงก็ได้นั่นเป็นสิทธิ์ของเรา ตอนนี้ตัวกิเลสมายืนโบกแก
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่เจ็ดนะครับมูลค่าสองแสนบาท แก้มครับ จะสู้หรือจะหยุด

ถ้าหยุดตอนนี้นะครับก็รับเงินที่สะสมมาในเพลงที่หกนะครับแก้มรับไปเลยนะครับวันนี้หนึ่งแสนบาทครับ
ช่วงหลังนะครับก็ทำสำเร็จกันไปหลายคนที่ตั้งเป้าเอาไว้วันนี้เราดีใจได้เติมเต็มครอบครัวของน้องแก้มนะครับคุณพ่อคุณแม่ และคุณลูกสามคนทำให้คุณพ่อกลับมาเป็นคุณพ่อ คนเดิม ได้ ค่ะ

เรียบร้อยแล้วคุณพ่อพูดได้แล้วเนี่ยส่งข่าวมาด้วยนะ แวะมาหาเราบ้าง

เอาละครับคุณผู้ชมถ้าอยากจะได้เห็นนักสู้แบบนี้ได้ดูชีวิตเรื่องราวของคนที่เขายังสู้ชีวิตกันอยู่ในสังคมเราก็ติดตามเราได้นะครับร้องได้
ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ผมปานุ่มและสาวเป๊ก ยินดีพบกับคุณผู้ชม
เราจะนำเสนอนักสู้ชีวิตคนต่อไปท่านได้เห็นนะครับ

เราก็ต้องขอปิดรายการนะครับไปพร้อมกับน้องแก้มนี่เลยนะครับ

สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ แก้มก็รู้สึกดีใจนะคะ
ที่ได้นำเงินหนึ่งแสนบาทกลับไปบ้านนะคะเพื่อไปรักษาพ่อค่ะ
ก็ขอบคุณทางรายการนะคะที่ทำให้หนูมีวันนี้ค่ะ
ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ค่ะ
ก็ขอขอบใจลูกมากนะที่ทำวันนี้ให้พ่อได้

อายุสี่ขวบแล้วแต่ยังพูดไม่ได้
หมอเขาบอกว่าพัฒนาการช้า

เวลาผมหาเงินไม่ทันอะไรอย่างนี้ลูกชายก็อด
เวลาเขาหิวเขาก็มาเกาะขาเรา

ปัญหาเรื่องลูกก็พอหนักใจแล้วมาปัญหาเรื่องแฟนอีก
เขาบอกว่าเป็นเชื้อราในตาต้องเอาตาออก

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบาก